คุณผู้ชมไปดูที่กระทรวงต่างกันหน่อยนะคะ

ก็ได้มีการเข้าพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
สองวันก่อนวันนี้ก็เดินทางไปทำงานนะคะ
คุณผู้ชมบรรยากาศเป็นยังไงแน่นอนนะคะ
ก็ต้องคึกคักแน่นอนข้าราชการประจำของกระทรวง
มาต้อนรับขับสู้สิ่งที่ทำแรกนะคะ
ก็ต้องมีการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
แล้วมีการมอบแนวทางมอบนโยบาย
ว่าหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไร
ของแต่ละกระทรวงต่างให้ข้าราชการประจำได้ฟัง
ไปดูกระทรวงแรกกันก่อนเลยนะคะ
รัฐมนตรีหน้าเก่าคนเดิมพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณดูนะคะ
ก็จริงแล้วเนี่ยข้าราชการประจำบอกว่า
ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เหมือนเดิมทุกอย่าง เลยอะ
แค่มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อวานนี้ออกมาเช้านี้ก็ชื่นมื้นนะคะ
คือถือเลิกดีตั้งแต่หกนาฬิกาสี่สิบนาที

กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ

แต่รัฐบาลชุดก่อนเขามาจากการยึดอำนาจใช่ไหม

ไม่แน่ใจว่าแนวนโยบายอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า

รัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
จากภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะก็เข้ากระทรวงวันแรกเป็นวันนี้
เพราะว่าสิบหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเป็นวันหยุดใช่ไหม

วันนี้สิบแปดหลายพื้นที่โดยเฉพาะฝากฝั่งข้าราชการ
เขาก็เปิดทำการคุณผู้ชม
ก็มาพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยทั้งสามคน
ก็คือคุณประพัทธ์โพธสุทน
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาคุณมนัญญาชัยเศษ

มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
มีข้าราชการประจำก็ให้การต้อนรับอบอุ่นค่ะ

หลังจากนั้นก็มีการมอบนโยบายให้กับผู้บริหารกระทรวง
ว่าหลังจากนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง
ทีนี้รัฐมนตรีเฉลิมชัยบอกเลย
บอกว่าภารกิจแรกที่จะทำสำหรับกระทรวงเกษตรคือ
ดูแลปัญหาภัยแรงเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนมันทิ้งช่วง
ตอนนี้ได้มีการมอบหมายให้สามรัฐมนตรีช่วย
ลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนสองจังหวัดพรุ่งนี้ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนักข่าวต้องจี้ต้องถามให้นะคะ
ถือว่าเป็นความเดือดร้อนแล้วเป็นคำมั่นสัญญาที่ท่านเองก็
เคยให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องทางปากใต้จำได้ไหม
เพื่อเศรษฐกิจของภาคใต้ก็มีสองตัวหลักๆยางพารากับปั๊มน้ำมัน
นักข่าวถามเลยบอกว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปภาคใต้เนี่ย
ไปสัญญาบอกว่าจะทำให้ราคายางพาราเนี่ย
อยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
นักข่าวถามต่อนะคะบอกว่าอันนี้ทำได้เลยทันทีไหม
รัฐมนตรีเฉลิมชัยบอกว่าใจเย็นใจเย็นมันไม่สามารถทำได้ทันที
ต้องคุยกับข้าราชการในกระทรวงซะก่อน
นักข่าวจี้ถามต่อถามว่าเอ้า ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เลย แบบนี้ก็ ยากนะ
เป็นการทำผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนหรือเปล่า

เฉลิมชัยบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
ใจเย็นการทำงานก็ต้องมีขั้นมีตอน
กระทรวงเกษตรไม่ได้มีอำนาจเต็มที่จะไปตัดสินใจอะไรได้ทันที
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไม่ไหวถามต่อค่ะ
เอาแบบนี้ภายในสามเดือนนี้สามารถทำได้เลยทันทีไหม
ยางพารากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ท่านตอบว่ายังไงฟังค่ะ ต้องทำแน่นอนเอาเอาเอาอย่างนี้ครับ เอาว่าต้อง
คืออย่างนี้นะครับผมคิดว่า ระยะเวลาในการที่ดำเนินการนี้มันต้องมีขั้นตอนนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอผมขอให้รอดูสักนิดนึงนะครับ
มันคงไม่ทำอะไรได้ทันทีแล้วก็ผมก็จะต้องคุยกับข้าราชการทั้งหมดนะ
นั่งคุยกับท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ
รับประกันนะครับว่าทำงานเต็มที่นะยืนยันตรงนี้ได้นะครับ
ขอบคุณมากเลยไม่นานหรอกครับ

อ่ารัฐมนตรีเฉลิมชัยบอกว่าปีนี้ได้เห็นแน่นะคะ
ราคายางพาราของพี่น้องปากใต้เอ๊ะอีสานก็ปลูกนี่เดี๋ยวนี้

กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทปีนี้ได้เห็นแน่นะคะ
แต่ว่าจะทำทันทีเลยไม่ได้ทุกอย่างมีขั้นมีตอนเขาว่าแบบนั้นแต่

เพราะว่ายางพาราตอนนี้ถูกมากสี่โลร้อยห้าโลร้อยอะค่ะ
ลักษณะการพูดเป็นช่วงประโยคสุดท้ายแล้วก็เดินบกมือบ๊ายบายผ่านไปเลยนะ

ไงบอกได้ก็ต้องได้สินะ
จากตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของยางพาราแล้วนะคะ
คุณเฉลิมชัยพาสื่อมวลชนเดินดูห้องของรัฐมนตรี
คนอื่นก็คือรัฐมนตรีในกระทรวงก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแย่งห้องกันแย่งห้องปีกซ้ายของกระทรวง
ก็คือนายประพัทธ์โพธสุทนกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
สรุปว่าห้องปีกซ้ายนี้ที่มีขนาดใหญ่กว่าคนที่ได้ไป
ก็คือนายประพัทธ์โพธสุทนนะคะ

บอกว่าใครที่มาทำงานที่ห้องปีกซ้ายของกระทรวง
อาจจะอยู่ไม่ครบวาระหรือทำงานได้แป๊บๆก็ต้องย้ายไปที่อื่นเนี่ยนะคะ
ซึ่งจากข่าวลือนี่แหละได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปปางประธานพร
เนี่ยค่ะมาประดิษฐานเอาไว้ในห้องเลยนะคะ
ส่วนห้องปีกขวาห้องปีกขวานี้สรุปสุดท้ายแล้วนะคะ
กลายเป็นของร้อยเอกธรรมนัฐและนางสาวมนัญญาไทยเศษ
รัฐมนตรีช่วยอีกสองคน วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสค่ะ
พาสื่อไปดูห้องทำงานปีกขวาของตัวเองเลยนะ
ไปชี้ให้ดูห้องนี้มันติดกันมันมีสองห้องติดกันเลย
ก็คือห้องของผมและห้องของนางสาวมนัญญา
แล้วก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะบอกว่าจะทำงานห้องนี้ชั่วคราวเท่านั้น
เพราะว่าห้องนี้มีขนาดพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็กนะคะ
ก็จะยุบรวมทั้งสองห้องแล้วก็ยกให้นางสาวมนัญญาไทยเศษไปเลย
ส่วนตัวเองจากการเดินดูห้องต่างแล้วคาดว่าจะใช้ห้อง
ติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรของกระทรวงเกษตรเขานั่นแหละ
คาดว่าจะมีการโทรปรึกษาก่อนด้วยนะเอาเลิกเอาชัย
เกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยต่างไปปรึกษาอาจารย์พระอาจารย์ปื๊ดวัดสัมพันธวงศ์นะคะ
ก็เลยนี่แหละขอห้องนี้ที่ชั้นสามตึกหนึ่งเนี่ยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่หลังจากนี้ไปจะเร่งปรับปรุงคาดว่าจะแล้วเสร็จในหนึ่งสัปดาห์
แต่วันนี้พาเดินชมเฉยยังไม่ใช่เลิกดีที่จะเข้าห้องทำงานนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามต้องทำห้องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ
แวะที่กระทรวงสาธารณสุขสักหน่อยนะคะ
นี่ค่ะเสียหนูคุณอนุทินชาญวิรากูลนะคะ
ก็ถือเลิกงามยามดีวันนี้เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่มากับกระทรวงนะคะ
ไปพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยจากฝากฝั่งพักประชาธิปัตย์
คุณสาธิตปิตุเตชะค่ะวันนี้นี่เห็นไหม
เขาจับมือคล้องแขนกันไปแบบนี้นะคะ
พูดเลยนะท่านบอกว่าก็ยังยืนยันคำพูดเดิมว่าจะผลักดันนโยบายกัญชาเสรีแล้วที่ทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข้อคารหาว่าเอ๊ะไปจัดตั้งบริษัท
แล้วก็จะทำนโยบายเสรีไปซัพพอร์ตบริษัทตัวเองหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่นะคะ คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีสอสอมาให้กำลังใจเยอะมากนะ
มีเครือข่ายกัญชาในนามพักสีเขียวมาชูป้ายให้กำลังใจด้วยนะคะ
แล้วก็เรียกร้องให้ผลักดันนโยบายนี้อย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ ตะโกนบอกรวยรวยรวย อวยพรแบบนี้นะคะ เราจะรวยไปด้วยกัน